คุณผู้ชมครับที่เชียงใหม่ครับ ไปดูการบุกช่วยสามเณร
สามเณรอายุสิบสองนะฮะแต่ว่าเจ้าอาวาสเนี่ยบังคับขืนใจ
ทำร้ายร่างกายโหชาวบ้านรู้ข่าวก็ไล่พ้นวัดนะฮะ

นักเรียนเขาไม่คิดว่าอยากจะเรียนหนังสือให้ให้อ่านหนังสือไทยเป็น ถึงส่งเรียนถึงขนาดนี้ รถเขา ไม่ใช่ แล้วมันนี่เนาะ ครับ น่าจะกลับมา
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ วัดที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ตำรวจก็ร่วมกับฝ่ายปกครองไปช่วยเหลือสามเณรครับคือคุณตะวันฉายอายุยี่สิบปีเนี่ย
เป็นพี่ชายของสามเณรนะฮะอย่างที่ผมบอกสามเณรอายุสิบสองครับ
คุณตะวันฉายบอกว่าน้องชายเป็นสามเณรอยู่ที่วัดแห่งนี้ครับ
เจ้าอาวาสทำร้ายร่างกายมีการล่วงละเมิดด้วยนะครับ
แถมยังมีพฤติกรรมดื่มเบียร์ภายในวัดเป็นประจำเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังไปช่วยเหลือสามเณร
เจ็ดรูปนะครับออกจากกุฏินะครับ ในข่าวบอกว่ามีการถูกทำร้ายเนี่ย
ห้ารูปนะฮะคุณผู้ชมครับพระประหลัดธีรเมธสิริธรรมโมครับ
เจ้าอาวาสอายุ สี่สิบแปด ปีนั้นนะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ พาไปสอบถามข้อเท็จจริงครับ
เจ้าหน้าที่และตัวแทนชาวบ้านไปตรวจสอบภายในกุฏิของพระประหลัดธีรเมธคุณผู้ชมครับ
เจอเงินหนึ่งหมื่นบาทอันนี้ปกติไปเจอถุงยางอนามัยที่ยังไม่ได้ใช้
มีเซ็กส์ทอย มีไวอาก้าที่แกะเขาเรียกใช้ไปแล้วบางส่วนนะฮะ

โอ้โหที่ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ในกุฏิพระนะ

และนี่นอกจากมีของพวกนี้คือไปก่อเหตุทำร้ายแล้วก็ล่วงละเมิดสามเณรด้วยเนี่ยนะครับ
นายตะวันฉายครับพี่ชายของสามเณรเนี่ยบอกว่าน้องชายมาบวชอยู่ประมาณสามเดือนครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าไม่อยากจำวัดที่นี่แล้วเพราะว่าตอนกลางคืนเห็นเจ้าอาวาสเนี่ยดื่มเบียร์เป็นประจำนะฮะ
โดยเจ้าอาวาสครับเป็นคนอารมณ์ร้อนถ้าเกิดไม่พอใจอะไรก็จะทำร้ายร่างกาย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะเก้าตุลาคมเนี่ยน้องโทรมาบอกว่าถูกเจ้าอาวาสทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าไม่ยอมไปนอนด้วยครับและที่ผ่านมาเนี่ยเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศหลายครั้ง
พอได้ยินแบบนี้ครับตัวเองก็เลยรีบขับรถมาเลย
จากเชียงรายนะไปที่อำเภอแม่ริมที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยรอให้เช้าครับแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจมาดำเนินคดีครับ ถูกพระองค์เนี้ย อนาจารทางเพศมาตลอด
ติดต่อกัน เจ็ดแปดครั้ง

ก็มาบอกว่าก็ถูกอนาจารย์
เหมือนกันถูกบังคับครับผมให้ไปนอนด้วย
พอรับพอเนรรับปุ๊บก็จะทำอนาจารย์
ถ้าไม่ทำก็จะถูกทำร้าย
คุณผู้ชมครับพอชาวบ้านทราบข่าวครับ
ร้อยกว่าคนรวมตัวที่วัดแสดงความไม่พอใจ
พระรูปนี้เนี่ยจำวัดที่นี่มายี่สิบกว่าปีครับ

แม้จะเคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาบ้าง
แต่ไม่มีหลักฐานเอาผิดแบบครั้งนี้
ก็เลยเนี่ยครับมีมติลงมติก็เลยขับไล่เจ้าอาวาสออกไปให้พ้น
นะครับขณะเดียวกันชาวบ้านบางคนเนี่ยร้องไห้ออกมาครับ
เพราะไม่คิดว่าคนที่เคยช่วยเหลือกันมาจะมาทำอะไรแบบนี้
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เนี่ยฮะพาขึ้นรถไปสอบสวน
เบื้องต้นยอมรับเพียงแค่ว่า
คือสารภาพว่าดื่มเบียร์และทำร้ายร่างกาย
ปฏิเสธไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศ
และยืนยันว่าจะไม่ศึกจะไม่ลาศิกขา
โดยอ้างว่าคดีนั้นศาลยังไม่ตัดสินถือว่ายังบริสุทธิ์
แต่ตำรวจไม่ยอมเอาชุดมาให้เปลี่ยนครับ
แล้วก็แจ้งข้อหานะครับทำร้ายร่างกายผู้อื่น
และกระทำอาณาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยใช้กำลังประทุษร้าย นะครับ ค่ะ
นี่นะครับบวชมาอยู่มายี่สิบกว่าปีนะจำวัดมา
ใช่ก็ต้องสวมชุดขาวบ้างสวมชุด ขาวแล้วนะ อืม